ไฟไหม้แบบนี้ไฟไหม้ตึกเกิดขึ้นมาสี่ทุ่มที่ผ่านมาค่ะ

คราวนี้ที่จะเอาให้ดูคือเห็นแบบชัดเลย
เจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยชีวิตคนออกมาค่ะ

ฉีดน้ำหน่อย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

เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำเพื่อดับไฟร้อนมากนะคะ กลัวทั้งจะ โดนไฟคลอกกลัวสำลักควันกลัวตกตึกอีก อืม โอ้โ ห ใช่ เป็นนาทีชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ หน่วยกู้ภัยแล้วก็ทีมดับเพลิงเข้าไปช่วยผู้ชายคนนี้ แล้วเขาก็ปีนหน้าต่างหนีมาตรงระเบียงชั้นสองนะ ไฟก็ไหม้ไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่เองกู้ภัยเองต้องทำงานแข่ง
กับเวลาค่ะ เพราะว่าคนที่ติดค้างอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะแบบ เจอความร้อนหรือว่า สูดควัน ได้นาน ใช่แบกขึ้นมาแบบนี้แหละดอม แล้วเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆเดินตรงหลังคา กลัวจะร่วงตกลงมาเจ็บทั้งคนที่ติดเจ็บทั้งโอ้ยเจ็บทั้งเจ้าหน้าที่ เนี่ยค่ะ ปีนบันไดลิงลงมาแบบนี้โอ้หลังจากนั้นก็ต้องโอ้นี่ อุ้มขึ้นหลังมาเลย ครับ เร่งระดมฉีดน้ำส่งกำลังอีกชุดหนึ่งฝ่ากลุ่มควันไปแล้วก็ช่วยชีวิตลงมาได้นะ โอ้โห ทีนี้พอลงมาถึงพื้นด้านล่างแล้วเนี่ยต้อง
แล้วผู้ชายที่ปีนลงมาเมื่อกี้เป็นเจ้าของร้านชานม อาการตอนนี้เป็นยังไง ครับ
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคิดดูน้ำไหม้ตอนสี่ทุ่ม
เที่ยงคืนเพิ่งจะควบคุมเพลิงได้ไม่ใช่แค่ตัวอาคารที่เสียหาย
เมื่อกี้ดอมถามตอนแรกเอ๊ะพี่รถจะโดนหรือเปล่าดอมดูสิ โอ้โหโดนจริง
ใช่รถยนต์คันหนึ่งกระบะคันหนึ่งที่ได้รับความเสียหาย
แล้วพวกข้าวของในอาคารเนี่ยโดนเผาวอดไปหมดเลย ไม่ใช่แค่เจ้าของร้านชานมนะ
ที่ช่วยเหลือออกมาได้อีกหนึ่งชีวิตที่ช่วยออกมาได้
เจ้าของร้านอะไรอะคะเป็นแมวเปอร์เซียค่ะ อ๋อเหรอ โอ้โหแมวเปอร์เซียด้วย
ใช่น้องแมวที่เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ตอนนี้กำลังสอบหาสาเหตุอยู่นะว่า
ไฟไหม้อะมันเกิดจากอะไร ใช่เป็นร้านค้า คือมันมีหกคูหาใช่ไหม
ต้นต้นเพลิงเนี่ยมาจากคูหาไหนนี่สิ อืมคือเขาบอกว่าต้นเพลิงอะ
มันมาจากกึ่งกลางเลยของหกคูหาก็ต้องไปดูตรงนั้นเอ๊ะ
ร้านเขามีอะไรที่มันจะทำให้เกิดการติดไฟได้หรือเปล่า
ส่วนความเสียหายตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประเมินอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เช้าวันนี้เนี่ยพอถอน่าจะลงพื้นที่แล้วก็ไปสำรวจความเสียหายล่ะ